มาดูเหตุฆ่ากันตายที่จังหวัดชายภูมิ

โมโหเด็กรุ่นในชุมชนอายุ สิบเก้า ปี
เพราะว่าเด็กคนนี้ไม่เคารพผู้ใหญ่
แล้วพอคุณตาไล่ให้กลับบ้านไปซะ
เด็กคนนี้ปรากฏว่าชูนิ้วกลางให้กับคุณตา
เหมือนแจกของลับให้กับคุณตาคุณตาก็เลยโมโหครับ
ก็ใช้จอบใช้ไม้ฟาดผู้ชายคนนี้จนเสียชีวิต
แต่ทีนี้คุณชาวชุมชนบอกว่ามันเป็นเรื่องอาถรรพ์ในหมู่บ้านหรือเปล่า
เพราะว่าในหมู่บ้านมีคนฆ่ากันตายแล้ว
แล้วก็เริ่มมีเหตุสลดมีคนฆ่าตัวตาย
แล้วก็มีคนตายโดยไม่รู้สาเหตุอีกหลายศพ
เหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญเกิดขึ้นภายในหมู่บ้านกุฎเหม่งหมู่ที่๒
ตำบลชีลองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
ตำรวจก็รับแจ้งว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกัน
มีผู้เสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่ง
พบร่างผู้เสียชีวิตชายหนึ่งราย
สภาพใบหน้าด้านขวาเลือดอาบไหลนองเลยนะครับ
คนตายชื่อว่านายวรชาติชูตระกูลอายุสิบเก้าปี
ใกล้กันก็พบไม้หนึ่งท่อนขนาดใหญ่ยาวกว่าหนึ่งเมตร

ส่วนผู้ก่อเหตุนั่งรอมอบตัวอยู่ก็คือ
นายธวัฒน์สุขนาแซงอายุเจ็ดสิบปี

ให้การกับตำรวจบอกว่าสาเหตุที่เขาก่อเหตุไป
เนื่องจากสุดทนและคุมสติไม่ไหว

ที่ชอบมาหาเรื่องไม่เคารพผู้ใหญ่
ตัวคุณตาเองบอกว่ามีอายุมากแล้ว

เวลาเมาแล้วมาชอบที่จะเดินผ่าน
ชอบหาเรื่องนอกจากไม่เคารพนบนอบแล้ว
มาคราวนี้ยังแจกของลับให้ทุกครั้งเลยนะ
และยังมีพฤติกรรมเข้ามาแอบลักขโมยไก่ในเล้า

ผู้เสียชีวิตวัยสิบเก้าเดินมาบริเวณหน้าบ้าน

ไล่ให้กลับบ้านไปแต่ทางผู้เสียชีวิต
ก็แจกของลับให้กับคุณตาอีก
คุณตาก็บอกด้วยความหวังดีนะ

แต่ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย

ทีนี้ล่ะครับตาเองก็เลยหยิบไม้ที่วางอยู่เนี่ย

ไม่รู้ว่าใช้ไม้ฟาดใส่ไปกี่ครั้ง

ที่หนุ่มวัยสิบเก้าปีจะแน่นิ่งไป

จากนั้นคนในหมู่บ้านก็วิ่งมาห้าม
และคุณตาก็ไม่ได้หนีไปไหน
ยืนรอที่บ้านเพื่อมอบตัวกับตำรวจครับ
ด้านของนางสาวนภาพรหารรุก

แล้วก็เดินเล่นไปที่บ้านเพื่อน
ซึ่งผู้เสียชีวิตยังมีอาการเมาอยู่บ้าง

ก็ต้องผ่านบ้านของคุณตาหลังนี้

แต่เห็นตอนที่ไล่ตีชกต่อยกันแล้ว

จะใช้ไม้ฟาดใส่หลานจนเสียชีวิต

แต่ว่าเอาไม่อยู่ห้ามไม่ไหวนะฮะ
แต่เอาจริงนะเรื่องนี้นะคุณสืบสกุลชาวบ้าน
เขาดูสิคะจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กัน
เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอาถรรพ์หรือเปล่า
คือชาวบ้านเขาเชื่อเป็นอาถรรพ์ของหมู่บ้านหรือเปล่า

เคยมีคนในหมู่บ้านนะสติแตก

ชาวบ้านเขาก็เลยหวาดกลัวก็เลยไปนิมนต์

ทีนี้มันก็ยังมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
อย่างเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
เหตุสามีเจ็ดสิบเจ็ดปีคว้าจอบตีภรรยา
วัยหกสิบแปดปีจนเสียชีวิตคาลานตากข้าวหน้าบ้านตัวเอง
ทะเลาะกันนะคะเรื่องตากข้าว
หลังจากนั้นสามีก็วิ่งไปผูกคอตายที่กระท่อมท้ายหมู่บ้าน
มันก็กลายเป็นข่าวใหญ่ดังเลยค่ะตอนนั้น นะครับ
ทางด้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะนายสมเด็จประเสริฐกุลก็บอกว่า
เหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นสองครั้งสองครา
และมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตแล้วรวมสามศพ
ครั้งนี้ก็มาเกิดเหตุสะเทือนขวัญแบบนี้อีกนะครับ
เชื่อเหลือเกินนะฮะว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้คือ
ก่อนหน้านี้ได้มีการทำการก่อสร้างสาราหมู่บ้านประจำชุมชนขึ้นใหม่
แต่ว่าผู้รับเหมากลับไปขุดท่อนไม้
ซึ่งท่อนไม้ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นหมุดของหมู่บ้าน
ที่เคยทำพิธีฝังอาถรรพ์ร้ายไว้ในจุดนี้
ก่อนหน้านี้เคยอันเชิญพระเคยเชิญเกจิมาทำพิธีฝังหมุดตรงนี้ไว้แล้ว
เพื่อสกัดกั้นอาถรรพ์ไม่ให้เกิดเหตุร้ายในหมู่บ้านในชุมชน
แต่ทีนี้แหละครับพอการก่อสร้างสาราหมู่บ้านประจำชุมชนขึ้นใหม่
มีการขุดหมุดนี้ขึ้นมา น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แหละ
พอขุดหมุดขึ้นมามันก็เลยไม่มีหมุดปักเหตุร้ายไงคุณ

ทีนี้ก็จะต้องมีการเชิญเกจิดังมาทำพิธีใหม่
แล้วก็ฝังหมุดกลับเข้าไปในที่ที่ปลอดภัย
ชาวบ้านเขาก็เห็นดีเห็นงามด้วยอยากให้ฝังหมุดซะนะ
ด้านตำรวจสพเมืองชายภูมิบอกว่าหลังควบคุมตัว
คุณตาธวัฒน์สุขนาแซงไปสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
เพิ่มเติมนะครับก็แจ้งข้อกล่าวหาและฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามกฎหมาย
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตก็เจ้าหน้าที่ส่งไปชนะสูตร
เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนอีกครั้ง
ก่อนที่จะมอบให้กับญาตินำไปดำเนินการตามศาสนาต่อไปนะครับ